มีการเรียกร้องทวงคืนชายหาดเกิดขึ้น
คือเขาบอกว่าตอนนี้ชายหาดหลายพื้นที่ได้รับผลกระทบ
จากการเกาะสร้างหัวกำแพงกันคลื่นเอ่ยอะไรเอ่ย

แล้วไม่ได้มีการเหมือนกับทำประชาพิจารณ์พูดคุยกับชาวบ้านในพื้นที่ก่อน

ใช่แล้วเขาบอกว่าคือตอนนี้หลายชายหาดมัน
มันเริ่มที่จะเสื่อมเสื่อมเสียจากเหตุการณ์เหล่าเหล่านี้เนี่ย

ประชาชนทวงคืนชายหาดค่ะ
คือวันนี้เขาไปรวมตัวกันที่หน้าธรรมเนียบนะคะ
เคลื่อนไหวเรียกร้องให้รัฐบาลแก้ปัญหาการทำลายชายหาดหน่อย
โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือโครงการกำแพงกันคลื่น
ตามชายหาดต่างที่ดำเนินการโดยหน่วยงานรัฐ
คือเขาบอกว่าข้อเรียกร้องเขาเนี่ยมีแค่สามข้อสั้นเท่านั้นเอง

ช่วยยกเลิกมติคณะรัฐมนตรีที่ให้อำนาจเบ็ดเสร็จ
กับกรมโยธาธิการและผังเมืองในการทำหน้าที่ป้องกันและแก้ปัญหาชายฝั่ง
ข้อที่สองเรียกร้องให้กำแพงกันคลื่น
ฟื้นฟูชายหาดที่ได้รับความเสียหายจากการสร้างกำแพงกันคลื่นค่ะ
คือทางศูนย์วิจัยและสนับสนุนเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน
คณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เขาบอกนะคะว่า
เขาบอกว่าเก้าปีที่ผ่านมาที่ภาครัฐเนี่ยเปิดช่องให้กรมโยธาธิการ
ผังเมืองมีอำนาจในการป้องกันและดูแลชายฝั่ง
ทางกรมโยธาธิการเขาก็มีการดำเนินโครงการก่อสร้างกำแพงกันคลื่น
โดยไม่ต้องอาศัยการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อม
จนถึงตอนนี้มันมีหนึ่งร้อยเจ็ดโครงการแล้วที่เริ่มดำเนินการไป
จากทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า โครงการ
ไอ้โครงการเหล่านี้มันส่งผลกระทบต่อชายหาด

อย่างหลายคนเคยไปใช่ไหมคะปรานบุรีอะ
หาดปรานบุรีหาดชะอำหาดม่วงงาม
เนี่ยเขาบอกสามหาดเนี่ยก็ได้รับผลกระทบแล้ว
แล้วก็ยังส่งผลกระทบต่อวิถีชีวิตชาวประมง

มันยิ่งเป็นการลดมูลค่าทางเศรษฐกิจ

เพราะว่ากำแพงกันคลื่นเนี่ยมันอาจจะส่งผล
ทำให้กระแสคลื่นมันยิ่งรุนแรงหนักกว่าเดิม
เขาก็เลยเหมือนกับว่ามันมีการศึกษารอบด้านแล้วหรือยัง
ใช่ไหมว่าตรงนี้ทำได้ตรงนั้นทำได้

ผลกระทบที่มันจะเกิดขึ้นตามเป็นลูกโซ่

คุณกันคลื่นตรงนี้แล้วมันไปกระทบตรงไหนหรือเปล่า

มันจะไปทำให้ผลที่อื่นเนี่ยมันโดนผลกระทบ

ผลกระทบสิ่งแวดล้อมก่อน ทุกอย่างจะทำอะไรแถวนั้น

ว่าแบบคุณต้องดูด้วยดูให้รอบด้านจริง
ต้องตระหนักอย่างหนักเพราะว่ามันกระทบต่อ
ก็คนไปเที่ยว คนไปเที่ยวก็อย่างที่บอกนะคะ ใช่หมดเลย
เราอยู่บางแสนเนอะแล้วแบบว่าถ้าเกิดเอาตัวเองไปเที่ยว
ถือถุงขยะของตัวเองเลยเสร็จแล้วใส่ถุง
แล้วทิ้งถ้าถ้าเกิดว่าเขาส่วนใหญ่อะที่เห็น
นะคะที่จะทิ้งกันเกลื่อนกาดคือเขาคิดว่าเดี๋ยวมีคน
ทำเดี๋ยวมีเจ้าหน้าที่ของทางเทศบาลมาทำกินเสร็จแล้วก็ทิ้งกองไว้อย่างนี้อย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้ทางบาง แสน เขาก็เขาก็กวดขันน่าดูเหมือนกันแต่ก็ช่วยกันดีกว่าเพราะ ว่ามัน สกปรกเราสงสารสัตว์ไงบางทีสัตว์เขา ไม่ ได้ อยากให้เป็นแบบทุกที่ใช่ อืม

นี้ด้วยนะคะ อืม ใช่ค่ะ จริง เนาะ ยังมีอยู่ไหมปลาเอยเต่าเอยบางแสนไม่มีแล้วเนาะ

อย่างเมื่อก่อนยังพูดกันว่าเด็กมีกำไรเต่ากระดองเต่า

บนหลังมันนะคะแต่มันนั่นคือนั่นคือไม่มีแล้วล่ะเดี๋ยวนี้
แสดงว่าเมื่อก่อนมันต้องเยอะมากนะแองจี้เนาะ
จริงเมื่อก่อนสัตว์ก็เยอะหมดแหละค่ะแต่ตอนนี้ก็คือตายไปเยอะ

ชายหาดในภาคใต้อะ ได้วันละแสนชิ้น เฉพาะ รองเท้าแตะอืมรองเท้าแตะ
ก็คิดดูสิเวลาเราไปชายหาดรองเท้าแตะกลับมาหรือ
คนละข้างหรือกลับมาเท้าเปล่าทั้งนั้นเลย จริงป่ะ จ้า ลืมเหรอ
จะทำเป็นโครงการอะไรเธอรู้ไหมเอามาทำกระเป๋า
เอามาเอาไป เก็บขยะ แต่ในที่สุดเขายอมแพ้ม รีไซเคิล

แต่เนี่ยเดี๋ยวจะปีใหม่จะเที่ยวแล้วฝากหน่อยนะ
ถือถุงคนละใบของตัวเองนะขอร้อง
ไม่งั้นนะคุณหลังเทศกาลทีไรโอ้โห จริงค่ะ
แบบขยะชนะเลิศชนะมากเลยนะช่วยกัน
ช่วยกันนะคะสงสารธรรมชาติ
ข่าวใส่ไข่ สดกว่าไทย
กว่าเดิม เพิ่มเวลา